ผมคิดว่าถึงที่สุดนะฮะทุกคนก็อยากจะอยู่ในสังคมที่ปลอดภัย
ผมเชื่อว่าถ้าเรามีสังคมที่ปลอดภัยได้นะครับ
คนจำนวนมากก็อาจจะผมเชื่อนะครับ
คนจำนวนมากก็จะไม่ไม่อยากไปมีปืนเพิ่ม
มันก็เป็นภาระแล้วมันก็มีความอันตรายของมัน

ดังนั้นเนี่ยสิ่งที่มันเกิดขึ้นผ่านการที่คนจำนวนไม่น้อยเนี่ย

เพราะว่าเรารู้สึกว่าสังคมไม่ปลอดภัย

ผมมีอาวุธปืนเพราะว่าผมรู้สึกว่าเจ้าหน้าที่รัฐนี่แหละ
ที่จะเป็นคนคุกคามนะครับ
เจ้าหน้าที่รัฐนี่แหละฮะที่จะเป็นคนคุกคาม
ซึ่งซึ่งผมผมเองก็อาจจะเคยมีประสบการณ์แบบนั้นนะครับ
ดังนั้นเนี่ย การที่มันมีคนบางกลุ่มนะครับ

มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า
เราต้องปกป้องตัวเองแล้วเราก็ไม่เชื่อมั่น
ในเรื่องของกระบวนการตรวจสอบของของเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าเรากลับไปที่ประเด็นในเรื่องของการ
ป้องกันไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นซ้ำ
ผมอยากจะเพิ่มเติมอีกสองเรื่องนะครับ
เรื่องแรกเนี่ยที่ผมคิดว่า

อาจจะต้องเร่งเร่งสรุปนะผมเลยว่าสรุปผมเวลาไว้เท่าไหร่นะ

ครับผมคิดว่าตอนนี้เราต้องซ้อมกันแล้วครับ

โรงเรียนต่าง อาจ จะต้องมีการซ้อมแผนเผชิญเหตุนะครับซ้อมแผน เผชิญเหตุ

เราจะต้องทำก็คือเมื่อเกิดเหตุแล้วเนี่ย
รอบต้องเข้ามามีส่วนร่วม

ผมเชื่อว่าคนที่เข้ามาเร็วที่สุดนะครับ

คำถามก็คือชุมชนจะเข้ามาได้ยังไงนะครับ
จะมีบทบาทได้ยังไงที่จะช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ตำรวจ
หรือเครื่องไม้เครื่องมือของเขาจะมีอะไรให้เขาสามารถเข้ามาถึง
ช่วยกัน ได้เร็ว รวมถึงนะครับตำรวจนะครับ
จะเข้ามาเร็วได้ยังไงจะต้องมีออดไหม
เพื่อให้เกิดการแจ้งเตือนนะครับเหมือนซึนามินะครับ
อันที่สามนะครับหลังเกิดเหตุนะครับผมคิดว่า
สำคัญที่คุณผลิตเองก็ได้พูดเอาไว้ก็คือจะทำยังไง
นะครับที่จะทำให้ไม่เกิดการเอาอย่างนะครับ
อันหนึ่งที่มีหลักมีการวิจัยกันนะครับในสหรัฐอเมริกาก็คือว่า
เวลาที่มันมีเหตุการณ์ยิงแบบนี้เกิดขึ้นเนี่ย
เจ้าหน้าที่ตำรวจผู้สื่อข่าวนะครับต่างเนี่ย
เราต้องพยายามไม่ทำให้คนคนนั้นคนที่กราดยิงเนี่ยกลายเป็นฮีโร่
เพราะคนที่ไปกาดยิงแบบนี้บางทีเขาสิ่งที่เขาต้องการคือการเรียกร้องความสนใจจากประชาชน
ดังนั้นถ้าเกิดเราไปนำเสนอชื่อของเขาไปนำเสนอ รายละเอียดมากเกินไปเนี่ย
สุดท้ายเขาก็จะได้ในสิ่งที่เขาต้องการ และจะกลายเป็นพฤติกรรมเลียนแบบที่ทำต่อๆกันไปได้ครับครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง